ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้คุณคะต้องระแวดระวังให้ดีเงยหน้า
มองฟ้ากลุ่มหนาดูดินหน่อยเพราะว่า

ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นเพราะมีอะไรให้ตกใจยิ่งกว่าคุณชนะอีกคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูในเล้าหมูดีกว่าเขาเจออะไรอะ

บอกพี่กัดกันเลยละกันหนึ่งเก้าศูนย์ทับหนึ่งหมู่สามตำบลหนองอิรุณบ้านบึงชนบุรี

แล้วก็ไปด้อมมองกลมเงยปรากฏว่าไปเจอตัวนี้

งูเหลือมมันมาอีกแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะเจ้าของเล้าหมูเห็นแล้วตกอกตกใจไม่รอช้านะจ๊ะ
รีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

ตอนที่ทอมครูสโรยตัวลงมา
นี่ก็เหมือนกันเลยคือ งูมันโรยตัวลงมาเพื่อจะมากินหมูเหรอ ค่ะ โอ้โห คุณขา

นึกได้แบบ มันดูระทึกเร้าใจอะไรขนาดนั้นจริงๆนะคืออย่างนี้

ของบ้านค่ะคือคุณผจญแผลคุณเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวเองกับภรรยาออกมา

ระหว่างเดินอยู่ได้ยินหมูร้องดังแบบผิดปกติค่ะ
แล้วก็ไปเห็นหลอดไฟมันหล่นลงมา

งูหลามตัวเคืองอยู่บนหลังคา

เรียกกู้ภัยให้มาช่วยใช้เวลาตั้งยี่สิบนาที
นะกว่าจะล็อกตัวงูเหลือมเอาลงมาได้
เนี่ย เจ้าของบ้านบอกโล่งอกโล่งใจดีนะเนี่ยที่มาเห็นก่อน
ไม่อย่างนั้นหมูที่เห็นในเล้าเนี่ยก็อาจจะกลาย
เป็นอาหารของงูไปแล้วแน่นอน

แล้วเจ้าของเขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยไก่มันหายไป
ใช่แต่ก็จับไม่ได้ไงว่าเอ๊ะใครมาขโมยไป
คราวนี้แน่แท้แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นเจ้าตัวลายนี้แน่
ขนลุกขนพอง จับมาให้เจ้าหมูดูเลยว่าวายร้าย

หมูมันก็ร้องเตือนดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ

อู๊ดอย่างเงี้ย

มันต้องร้องประหลาดกว่าทุกครั้งที่มันร้อง

เสียงดังมากยิ่งขึ้นจะร้องยังไงก็ร้องไป
แต่ว่าโชคดีที่จับได้ทันเนาะ
ให้ดีก็แล้วกันด้วยความปรารถนาดีนะจ๊ะ